คุณผู้ชมคะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อกองทัพไทยโดยเฉพาะทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือ
ทุกเรื่องราวนะคะล้วนเป็นแบบอย่างที่ทำให้ทหารนาวิกโยธินทุกนายมีความภาคภูมิใจและพร้อมเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตราบชั่วชีวิตจะหาไม่

ธงราชนาวิกโยธินสีแดงเข้ม รูปครุฑเกาะลูกโลกที่ปรากฏแผนที่ประเทศไทย บนเส้นรุ้งเส้นแวงทับลงบนสมอเรือและสายสมอ
เป็นสง่าอยู่เหนือก้อนหินขนาดใหญ่กลางชายหาดอ่าวนาวิกโยธิน
หรืออ่าวเตยงาม ภายในกองบัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ยังคงเป็นอนุสรณ์และเครื่องย้ำเตือนให้กับลูกประดู่ทุกนาย มีความกล้าหาญและความอดทน
เหมือนดั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงเป็นแบบอย่างของความเพียร
ด้วยพระราชประสงค์อันแน่วแน่ที่ทรงนำทงราชนาวิกโยธิน
มายังอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ด้วยระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเล หรือ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร
ท่ามกลางลมทะเลที่แปรปรวน มีเพียงเข็มทิศนำทาง
และแซนวิชเป็นพระกยาหารกลางวัน
และมีเพียงเรืออารักษาอยู่ลำเดียว
เพื่อคอยดูแลถวายความปลอดภัยอยู่ห่างๆ หาดไทรงามแห่งนี้
เป็นเวลาประมาณสักสามทุ่มสามทุ่มเศษ ก็รวมระยะเวลาก็เกือบเกือบสิบเจ็ดชั่วโมง ครับทรงเรือใบ เรียกว่าเรือโอเคประเภทโอเคนะครับชื่อว่าเวคา ที่สำคัญก็คือเรือเวคานี้ เป็นเรือใบที่ในหลวงเนี่ย ท่านได้ ต่อ ด้วยพระองค์เองด้วยความตั้งใจที่จะนำธงมาปัก
ณก้อนหินที่อ่าวไทรงาม
เพราะนั้นก็ยังยังให้ ทำให้ความภาคภูมิใจของทหารนาวิกโยธินเนี่ย เป็นอย่างสูง
ชั่วโมงของพระวิริยอุตสาหะ
ที่พระองค์ทรงนำเรือใบแล่นมายังชายหาดเตยงาม

พร้อมทั้งทรงปักทงราชนาวิกโยธิน

และทรงลงพระปรมาพิไทยบนแผ่นศิลาจารึกที่ก้อนหินนั้น
อีกทั้งยังรับสั่งให้เหล่าทหารนาวิกโยธิน
ร้องเพลงราชนาวิกโยธินถวาย
ปกติแล้วในทุกทุกวันศุกร์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการหน่วยบัญชาการ นาวิกโยธินขณะนั้น
ร้องเพลง ราชนาวิกให้ฟัง
เพลงราชนาวิกโยธินเนี่ย ยังไม่มี

โดยบัญชาการนาวิกโยธินของราชนาวีไทย
เป็นบทเพลงประจำหน่วยให้กำลังพลใช้ขับร้อง
เพื่อสร้างความเข้มแข็งได้อย่างภาคภูมิใจ
และกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนของทุกปี
เป็นวันทหารนาวิกโยธิน
พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีต่อทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือ
ทุกเรื่องราวยังคงอยู่ในความทรงจำ
เหล่าทหารนาวิกโยธินทุกนาย
และพร้อมจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ถวายชีวิตเป็นราชพลี
เพื่อปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยสืบไป
ทุกเรื่องราวยังคงอยู่ในความทรงจำ
เหล่านาวิกโยธินทุกนาย
และพร้อมจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ถวายชีวิตเป็นราชพลี
เพื่อปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยสืบไป
สุดท้าย